เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้ไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของชุมชนเก่าแก่แห่งลุ่มน้ำจันทบูร
ก๋วยจับน้ำข้นเจ้าเก่าแก่ห้าสิบปีจากร้านก๋วยจับป้าไหม
ท้ายด้วยเส้นจันทร์ผัดไทยที่เด็ดที่น้ำปรุงใส่สละ
เจ้าแรกและเจ้าเดียวในจันทบุรีที่ร้านผัดไทยร้อยกระทะ
มาร่วมสืบสานราวเส้นกับเมนูเส้นอนาชาติไปด้วยกัน
เสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้เวลา สิบเอ็ด โมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง